มีหนุ่มคนนึงเขาเมาครับโวยวายทะเลาะกับเพื่อน
รบพอเข้าไปห้ามไปชกรบพอและถูกรบพอสวนไปหนึ่งที
โอ้โหชายคนนี้นะล้มไปกองกับพื้น
รอปภก็เลยฟาดไปหนึ่งทีครับแน่นิ่งไปเลย
เนี่ยฮะจังหวะนี้ครับเนี่ยรอปภเข้าไปห้ามนะ
แล้วก็ไปต่อยรบพอแล้วถูกเพื่อนรบพออีกคนนึง
ก็เตะเข้าไปเหมือนแบบสั่งสอนนะฮะ
นิ่งเลยครับทีนี้คลิปนี้มีคนถ่ายไว้แล้วก็แชร์ในโลกออนไลน์
มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นแชร์กันเยอะมาก
ส่วนใหญ่ก็บอกว่าเมาแล้วอย่าหาเรื่องจะเจ็บตัว
อืมซ่าดีนักเอาสักทีอะไรแบบนี้นะฮะ
มีหนึ่งในคนเห็นเหตุการณ์เขาก็ไปบอกในเพจ
บอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนห้าทุ่มของวันที่แปดธันวาคมที่ผ่านมา
ที่บริเวณหน้าห้างแห่งหนึ่งนะฮะที่บริเวณทางเข้าลานจอดรถของห้าง
ผู้ชายคนนี้เมาแล้วก็หาเรื่องคนอื่นแล้วก็ถูกเนี่ยฮะ
สุดท้ายก็สั่งสอนไปหนึ่งทีนะครับ